มีผู้เสียหายออกมาเปิดเผยพฤติกรรมอีกรายนะครับ
โดยอ้างว่าหญิงไก่ขอรับลูกไปเลี้ยง
แล้วก็สัญญาว่าจะส่งเสียเรียนพยาบาล
แต่ว่ากลับถูกกักให้เป็นคนรับใช้ไม่ให้ติดต่อครอบครัว
ขณะที่กองปราบปรามก็ได้ออกหมายเรียกหญิงไก่

ฐานแจ้งความเท็จในสัปดาห์หน้า
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นางจันศรีสกุลดลชาวอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอน

ที่เคยส่งลูกสาวไปทำงานกับหญิงไก่
ออกมาแฉพฤติกรรมของหญิงไก่ว่าเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว

แต่งกายภูมิฐานท่าทางน่าไว้วางใจ
พร้อมขอลูกสาวไปทำงานด้วยที่กรุงเทพ
โดยอ้างว่าจะส่งเสียให้เรียนพยาบาล

พร้อมจ่ายค่าจ้างเดือนละ หกพัน บาท
แต่พอไปอยู่ด้วยแล้วกลับไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้
เท่ากับว่าขนาดนี้เหยื่อของหญิงไก่
ได้เพิ่มขึ้นอีกรายแล้ว
ปล่อยให้ลูกมันไป ก็ไม่รู้นี่ก็กินแน่เหมือนกันนะ พอฮู้ไปแล้ว อืมพอไปแล้วก็บอกว่าเนี่ยจะได้เนาะ ก็ลูกมันก็ปีมาเขาก็ดีใจอะกันเนาะเพราะว่ามันป้นไปแล้วอี ข้อเสนอมันก็อู้ม่วนไง อู้ม่วนแล้วก็อัน อู้แบบมันจะ
ขณะที่วันนี้นางมนตายกรัตนการหรือหญิงไก่
เปิดใจยืนยันความบริสุทธิ์หลังศาลอาญารัชดาภิเษก
ยกคำร้องของพนักงานสอบสวนกองปราบปราม
ที่ขอออกหมายจับคดีแจ้งความเท็จ

เพราะเป็นอำนาจการพิจารณาของศาล
พี่พี่ไม่ออกความเห็นจริงแล้ว
เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบ
และเป็นเรื่องของศาลพี่ไม่กล้าก้าวไกล
นางมนตายืนยันว่ามีหลักฐานสำคัญ

แต่ยังไม่ขอเปิดเผยในเวลานี้

ถึงจะยอมเปิดเผยรายละเอียดทั้งหมด
และยืนยันว่าไม่เดินทางออกนอกประเทศ
อย่างที่มีกระแสข่าวออกมา
พาสปอร์ตมันหมดอายุแล้วจะไปได้ไงอะ
ไม่ไปพี่จะไปไหนพูดกันไปคดีแค่นี้เหรอ
โอ้โหเอาน้องว่าไหม
คดีแค่แจ้งเท็จ โอ้โหแต่เรื่องคดี อะไรค้ามนุษย์อะ
จบเหไปเลยเป็นไปไม่ได้
หลังรวบรวมพยานหลักฐานแต่ไม่สามารถขออนุมัติหมายจับได้

พนักงานสอบสวนกองปราบปรามได้ออกหมายเรียกให้หญิงไก่
เข้ารับทราบข้อกล่าวหาฐานแจ้งความเท็จ
ในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
กองบังคับการปราบรามเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน